เป็นข่าวเรือชนกันค่ะชนกันในคลองเป็นคลองทางเข้าทะเลสาบสงขลาเนี่ยนะคะ
พอเรือมาชนกันสองลำก็พลิกคว่ำคนก็มีจมลงไปในน้ำด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าเลยค่ะ
เจ็ดโมงก็มีอุบัติเหตุเรือประมงพื้นบ้านสองลำเนี่ย
ชนกันในคลองที่เข้าออกทะเลสาบสงขลาตรงนี้คือพื้นที่บ้านหัวเปลวที่หมู่สี่นะคะ
อำเภอสถิงพระ เรือทั้งสองลำเนี่ยพลิกคว่ำจมลงในคลอง
แล้วก็มีผู้สูญหายค่ะคือนายคมกริจแซ่ซึ่งอายุสามสิบห้าปี
ก็เป็นชาวประมงพื้นบ้านทีนี้อีกลำนึงเนี่ยได้รับบาดเจ็บค่ะ
คือนายสมพรสุระคำแหงชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสถิงพระได้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาสาขาระโนด
แล้วก็เจ้าหน้าที่อบตคูขุดเนี่ยนะคะ รวมถึงกู้ภัยสสว่างร่วมใจสงขลา
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหดูสิคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อกี้ไหมเนี่ย
ช่วยกันปั๊มหัวใจนะ ช่วยกันงมหาก่อนแล้วก็งมหาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็เจอค่ะ
คนที่ศูนย์หายคือนายคมกริจเนี่ยเสียชีวิตจมน้ำอยู่ตรงจุดที่เรือชนกันนั่นแหละ
แล้วนี่จังหวะที่เอาร่างขึ้นมาแล้วค่ะชาวบ้านก็ยังมุงอยู่เลยนะคะ
พยายามจะยื้อชีวิตแล้วแต่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเรือประมงทั้งสองลำเขากำลังวิ่งกลับมาจากออกหาปลาในทะเลสาบสงขลา
มาถึงจุดตรงนี้ตรงนั้นมันเป็นทางโค้งด้วยคุณผู้ชม
แล้วเรือก็เลยประสานงาชนกันแบบจังเรือก็เลยพลิกคว่ำ
แล้วก็ทำให้คนนึงสามารถเอาชีวิตมาได้เอาชีวิตรอดได้
ส่วนอีกคนนึงคือศูนย์หายแล้วก็มาเจอร่างสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ